ให้คนที่เป็นดาราเนี่ยพูดจาอะไรต้องระวังเพราะเดี๋ยวสังคมจะเข้าใจผิด
นะคะมันเป็นเรื่องของการที่ ไป โพสต์ทำนองว่า
ข่มขืนหรือการคุกคามเนี่ยไม่สามารถดำเนินคดีได้ นะคะ
ซึ่งจริงแล้วมันดำเนินคดีได้ค่ะ
แล้วถามหน่อยว่าถ้ากฎหมายคุกคามทางเพศมันเป็นคดีอาญาอยู่แล้ว
แล้ววันนี้ในคณะกรรมาธิการเนี่ยที่มีเป็นร้อยคนเขาจะประชุมกันเพื่ออะไร
ถึงถึงบอกว่าบางอย่างไม่รู้โทรถามได้
มันต้องทำเพื่อประชาชนสิวะ ไม่ใช่เพื่อหาพื้นที่สื่อแบบนี้
ในเรื่องที่ไม่ไม่มีสาระและประโยชน์ต่อประชาชน มันต้องไม่ใช่แบบนี้
ฝากบอกจริงค่ะฝากบอกพี่น้องประชาชนว่าถ้าคุณบุ๋มปนัดดาพูดอะไรไป
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะเสพข้อมูลต่างด้วย
เพราะว่ามันไม่ใช่ข้อเท็จจริง
แต่ก็ถามว่าพี่จะต้องมานั่งตอบโต้กับเขาไหม
เสียเวลาพี่ขอใช้เวลาของพี่ทำเพื่อผู้หญิงและเด็กดีกว่า
พี่จะไม่เอาเวลามานั่งทะเลาะกับผู้หญิงด้วยกัน
มันเสียดายเวลา เพราะว่าพี่ถือว่าเขายังไงเขาก็คือ คือผู้ทรงเกียรติอะ
พี่อยากให้เขาได้ใช้เวลาได้ทำในสิ่งที่ดีเพื่อประชาชน
มากกว่ามาสนใจ ดาราอย่างพี่
มีการโพสต์ข้อความถึงการพูดถึงคุณบุ๋มปนัดดา
ดิฉันก็โพสต์ว่าอยากให้คนที่เป็นดาราเนี่ย
พูดจาอะไรต้องระวังเพราะเดี๋ยวสังคมจะเข้าใจผิด
มันเป็นเรื่องของการที่ ไป โพสต์ทำนองว่า

เนี่ยไม่สามารถดำเนินคดีได้ นะคะ
ซึ่งจริงแล้วมันดำเนินคดีได้ค่ะ
ดูดูได้จากทาง Facebook ดิฉันนะคะ
มีค่ะในพื้นที่ของดิฉันเอง
พี่น้องประชาชนก็มีการมาดำเนินคดีกันที่โรงพักเยอะ
แล้วมีการเพิ่มโทษด้วยซ้ำเป็นโทษสูงสุดคือประหารชีวิต
แล้วก็คดีคุกคามก็โทษสูงก็คือติดคุกนะคะมีทั้งจำทั้งปรับ
แต่แน่นอนว่าถ้าคุณไปลงบันทึกประจำวันอย่างที่คุณกล่าวอ้างเนี่ย
มันก็จะไม่เป็นคดีอาญาเพราะมันเป็นการบันทึกประจำวัน
แต่ถ้าคุณไปแจ้งความการแจ้งความมีสองประเภทก็คือ
ไปแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันหรือไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีอาญา
นะคะคุณต้องไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีมันถึงจะเป็นคดีอาญา
ไม่ได้อ่านแค่พาดหัวข่าวหรอกค่ะก็อ่านทั้งหมดแล้วค่ะ
ทั้งหมดก็กลัวประชาชนจะไปอ่านก็จะไปเข้าใจผิด เดี๋ยวใครโดนข่มขืนใครถูกคุกคาม
ก็จะไปลงบันทึกประจำวันกันอย่างเดียว ซึ่งจริงมันสามารถดำเนินคดีได้
แต่ทุกอย่างจะต้องมีการไต่สวนนะคะในชั้นศาลด้วยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
คุณก็ต้องนำพยาหลักฐานต่างไปในการที่จะสู้คดีอาญา
ไม่ว่าจะเป็นการคุกคามหรือไม่ว่าจะเป็นการ ข่มขืนนะคะ
ไม่ได้มีหรอกค่ะแต่ว่าอยากอยากให้ดารา มีความระมัดระวังในการที่จะ
พูดหรืออะไรเพราะว่า ดารานี้ก็จะเป็นบุคคลที่ประชาชนให้ความสนใจ
นะมันเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยบางทีประชาชนไม่รู้ประชาชนก็ไปเชื่อ
มันก็จะส่งผลกระทบให้กับสังคมเยอะ
ค่ะก็
ต้องฝากฝากบอกจริงค่ะฝากบอกพี่น้อง
ประชาชนว่าถ้าคุณบุ๋มปนัดดาพูดอะไรไปก็ต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะ เสพข้อมูลต่างๆด้วย
เพราะว่ามันมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะ
แล้วก็การเข้ามาในกรรมธิการเนี่ยก็เขาก็ไม่ใช่กรรมธิการนะคะ
เป็นที่ปรึกษากรรมาธิการเพราะฉะนั้น มันมี ส่วนต่างๆหน่วยงานต่างๆในการดูเรื่องราวต่างๆ
แล้วก็วันนี้ก็มีการเพิ่มโทษถึงสูงมากขนาดนี้แล้วอย่างที่ได้กล่าวไปนะคะ
ก็ต้องเสพข่าวสารของคุณบุ๋มด้วยวิจารณญาณนะคะ
พี่ไม่สบายใจนะ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วคือ
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย การที่เราจะปกป้องผู้หญิงได้ ผู้หญิงด้วยกันต้องออกมาปกป้องกันเองก่อนนะ
ต้องเห็นความสำคัญของเราหน่อยนิดนึง
ใช่ มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าเกิดผู้หญิงเองยังขัดขา ยัง ยังไม่ช่วยเหลือกันและกันน่ะ อืม
และที่สำคัญก็คือ พี่อยากจะบอกตรงนี้ว่าการที่พี่เข้าไปอยู่ในคณะกรรมาธิการ
ก็เหมือนที่เขาได้อยู่คณะกรรมาธิการอื่นเช่นเดียวกัน
เขาน่าจะรู้ดีที่สุดว่าในแต่ละคณะกรรมาธิการเนี่ยมันรวมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิมากแค่ไหน
ถ้ามันมีอยู่แล้ว มันจะผ่านไหมลูก

ถูก ดังนั้นการที่จะผ่านต่อให้ผ่านนะ ก็จะมีหลายขั้นตอนหลายกระบวนการอีกเยอะแยะมากมาย
ในการพิจารณาและเรียบเรียง เพื่อให้เป็นกฎหมายที่มีประโยชน์ต่อประชาชนสูงสุด
พี่ก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาคิดอะไร และเกี่ยวโยงมาถึงเรื่องส่วนตัวทำไม
ก็ถึงบอกไงว่าพี่ไม่เข้าใจ การทำงานของเขา
พี่พี่แค่รู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับการทำงานณตรงนี้เพื่อประชาชน
หมูไม่เห็นว่าประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรจากรูปเซ็กซี่ของพี่
และคำว่ามากสามีจากเขา
เพราะทุกคนรู้อยู่แล้ว

ทุกครั้งที่พี่ไปดำน้ำว่ายน้ำ

แล้วประวัติสามีอีกคนชื่ออะไร
เปิดวิกิพีเดีย Google ก็รู้ค่ะลูก

มันไม่ได้ประโยชน์อะไรต่อประชาชน

นี่แค่รู้สึกทำเพื่ออะไรวะ

พี่ก็ได้แต่อธิบายในมุมของพี่นะ
แล้วก็ให้เห็นว่าในแต่ละการทำงาน
เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย

แต่เราต้องมองว่าประชาชน

คือเขาต้องได้ประโยชน์อะไร
แค่นั้นเองแค่นั้นเองคือสิ่งที่เราคิดดังนั้น
ถ้าเรา คิดเล็กคิดน้อย

พี่จะไม่เอาเวลามานั่งทะเลาะกับผู้หญิงด้วยกัน
พี่ถือว่าเขายังไงเขาก็คือ คือผู้ทรงเกียรติอะ พี่อยากให้เขาได้ใช้เวลา
มากกว่ามาสนใจ ดาราอย่างพี่
แฮชแท็กพี่อะถ้าไม่ฉลาดให้อยู่เงียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำบุญไปให้ดูมันฟาดมากเลยนะพี่บุ๋ม
เหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็แค่สรุปอารมณ์ว่า
เขาพยายามที่จะเอาหัวข้อข่าวอะค่ะเอา มาพาด อืม
ซึ่งจริงๆแล้วบางครั้งการพาดหัวข้อข่าวเนี่ย
มันเป็นการโยงบนและล่างและข้างในที่
ค่อยลงรายละเอียดว่ากฎหมายคืออะไร
ลูกคะพี่ทำกฎหมายผ่านมาสองรอบตั้งแต่ปีห้าเจ็ดและปี
ปีห้าแปด พี่จะไม่รู้กฎหมายเลยจริงๆเหรอ
พี่ทำคดีความเสร็จสิ้นมาให้ผู้หญิงกี่

พี่จะไม่รู้กฎหมายบ้างเลยเหรอ
ดังนั้นบางทีการพาดหัวข้อข่าว
ก็แค่พาดหัวข้อข่าวแต่ความเป็นจริงก็คือความจริง
กฎหมายอาญากฎหมายอะไรมันอยู่ตรงนั้น
แล้วถามหน่อยว่าถ้ากฎหมายคุกคามทางเพศ
มันเป็นคดีอาญาอยู่แล้ว

บางอย่างไม่รู้โทรถามได้
มีเบอร์ เนาะ แล้วก็เดิน ในสภาอ๋อแล้วก็เดินในสภาด้วยกันพี่ก็สัมภาษณ์ก็หลายรอบก็โทรมาถามได้ หรือไม่ต้องถามพี่ก็ได้ถามนักกฎหมายที่อยู่
เป็นตัวแทนประชาชนไปอยู่ในสสเป็นสสหรือเป็นอะไรก็ตามนะ
พี่จะเอาทุกวินาทีที่แบบ มันต้องทำเพื่อประชาชนสิวะ
อืม ต้องทำ ไม่ใช่เพื่อ
ไม่ใช่เพื่อหาพื้นที่สื่อแบบนี้
ในเรื่องที่ไม่ไม่มีสาระและประโยชน์ต่อประชาชน

เนาะตอนนี้มีทีมแม่บุ๋มเต็มไปหมดเลยนะคะ

ขอบคุณขอบคุณแต่ทีนี้เนี่ยพี่อยากจะให้มุ่งมุ่งไปที่ว่า

แล้วก็มันก็สไตล์บุ๋มอะ
มันก็ต้องบางทีมันก็ต้องมีการอธิบายบ้าง
เพราะอะไร เพราะการทำงานของคณะกรรมาธิการเปลี่ยนแปลงกฎหมายข่มขืน
เขาทำงานกันจริงจังและทำงานกันมาหนักมาก
แม้กระทั่งช่วงโควิดพี่บอกเลย อืม
ดังนั้นพี่ถึงอยากไม่อยากจะให้อะไรเรื่องอย่างเงี้ยมาบั่นทอน
พี่ถึงต้องตอบออกไปในมุมของคณะกรรมาธิการ

มันเป็นเรื่องราวของทุกคนเพียงแต่ว่า

มันมาจากพี่ที่เจอประสบการณ์จริง
อืม stalker เนาะ มันเลย ทำให้เอ
มันเลยทำให้พี่ต้องไปหาคำตอบไงถูกไหม

ทั้งที่เขามาดักเฝ้าหน้ายิมหน้าหน้าสตูฉันเนี่ยสี่ห้าวันติด
มันเสียสุขภาพจิตแล้วทำอะไรไม่ได้

พี่ก็เลยสู้แล้วหาทางออกแค่นั้นเองค่ะ